พูดถึงนักร้องแกมมี่โกค่ะนี่ก็แกมมี่โกเหมือนกันนะคะ
แล้วก็โอ้โหตอนนี้เป็นแม่ค้าเหมือนกัน อ้าวใครล่ะ

พี่ดอกอ้อทุ่งทองนักร้องสาวค่ายแกมมี่โกเนี่ยนะคะ

แกเข้าป่าไปเก็บฮงเก็บเห็ดมาขายเนี่ยล่ะ สุดยอดเลยพี่
สุดยอดมากนะคะคือพี่ดอกอ้อทุ่งทองเนี่ยค่ะ
แกเป็นนักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดังนะคะ
เพลงที่เรารู้จักกันดีนะคะชื่อเพลงสนค่ะ
กับน้องสาวแท้ก้านตองทุ่งเงิน
พอโควิดเล่นงานเข้าคุณผู้ชมรายได้โอ้โหมันหายไปเป็นล้านล้านเลยค่ะ
พี่ดอกอ้อบอกเลยนะคะแกกลับบ้านเลยเมื่อบ้านค่ะ
จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ อยู่เฉยๆรายได้มันไม่งอกเงยค่ะ อ๋อคนอุบล
ทำไงล่ะทีนี้ก็ไปเจอเห็ดสดเห็ดเพาะเห็ดโคนอยู่ในป่านี้แหละค่ะ
ดอกอ้อแกก็เลยเข้าป่าไปเลยคุณผู้ชม
ไอเดียนะคะเก็บมาทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมเห็นภาพไหมคะ
นี่เงินทั้งหมดเลยนะคะคุณผู้ชม
คือพี่ดอกอ้อเธอเข้าไปในป่าหาเองแบบนี้นะคะไม่ใช่ขายสดอย่างเดียว
เอาเห็ดทั้งหมดมาดองน้ำเกลือค่ะแล้วก็เก็บไว้ได้นานแล้วก็เพิ่มมูลค่าด้วยนะ

ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะคือพี่ดอกอ้อบอกว่าจริงแล้วพี่เข้าป่าอยู่แล้ว
เป็นชาวไร่ชาวสวนทำแบบนี้คือไม่ติดขัดอะไรเลยนะคะ
ซึ่งมันก็ดีมากด้วยนะคะไปฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
มาจากตอนที่เราอยู่บ้านนอกก่อนที่จะมาเป็นศิลปิน เราก็คลุกคลีอยู่กับธรรมชาติอยู่แล้ว เลือดศิลปินมันอยู่ในเลือดเราอยู่แล้ว ตัวศิลปินเราอะแต่เราก็ยังรักในเสียงเพลงอยู่ แหมคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เลือดศิลปินอยู่เต็มตัวนี่แหละค่ะ
พี่ดอกอ้อบอกเลยนะคะพี่ก็เหงาเอาเหรอ
ร้องเพลงเนี่ยแหละค่ะแต่งเพลงร้องเพลงแล้วก็ช่วยลนลงให้พี่น้องชาวอุบลเนี่ย
ดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโควิดนะคะส่งกำลังใจให้คุณหมอด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงร้องสดของพี่ดอกอ้อเพราะจริงค่ะ